คุณผู้ชมหลังจากที่จานิวถูกทำร้ายร่างกายสองครั้งในรอบเพียงหนึ่งเดือนครับ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่ก็มีการตั้งคำถามว่า

คือถกเถียงกันเยอะมากทั้งในโลกจริงและในโลกโซเชียลในประเด็นเรื่องนี้
ลามไปเป็นการตอบโต้ทางการเมืองกันไปในสองฝั่งสองฝ่าย
ทางด้านของสะพานนักศึกษาของธรรมศาสตร์เรียกร้อง
หยุดใช้ความรุนแรงกับผู้เห็นต่างทางการเมืองครับ
ทางด้านของนายกเองรองนายกก็กดดันไปทางพบตร.
บอกว่าให้จับกลุ่มคนร้ายให้ได้ด้วยนะครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากเหตุการณ์ที่นายศิรวิทย์เสมรีที่วัดหรือว่าจานิวนั้น
ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัสครับ
โดยบอกว่าทางด้านของฝ่ายความมั่นคงนั้นไม่ได้นิ่งนอนใจ
แล้วก็สั่งการให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ประชุมอย่างเร่งด่วนเพื่อติดตามคนผิดมาลงโทษให้ได้

แล้วก็ขยายผลไปถึงผู้บงการ
และรายงานผลให้ทราบอย่างต่อเนื่องครับ

ทางฝากฝั่งของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดา

หลังจากที่มีการประชุมทีมสืบสวน
เพื่อคลี่คลายคดีนี้นานกว่าสองชั่วโมง
บอกว่าขอเวลาตำรวจทำงานหน่อยสักระยะหนึ่ง
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดได้ไม่กี่วัน
โดยจะนำคดีเก่าที่ห้วยขวางวันที่สอง
เมื่อต้นเดือนเนี่ยนะมาหาความเชื่อมโยงกันด้วย

จากว่าจานิวนั้นก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไร
ไม่ได้มีคนจะมาเอาของขโมยของอะไรนะฮะ

ส่วนเสียงเรียกร้องให้ตัวท่านเองลาออก

เพราะคดีนั้นมีความยากง่ายไม่เหมือนกัน
จำนวนหนึ่งก็อาจจะ ไม่กล้าพูดนะครับมันทำลายบรรยากาศการลงทุนการท่องเที่ยวด้วยก็อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ การเลือกตั้งที่
ผ่านมาเนี่ยถามว่ากลุ่มคนเหล่านี้

เคลื่อนไหวทางการเมืองบนท้องถนนเนี่ยทำไมไม่เข้าสู่ระบบรัฐสภาไป บางพรรคเนี่ยผมเห็นก็เขาก็เข้าไปแล้ว นะครับเหลือแต่กลุ่มเนี่ย ผมไม่ทราบนัยยะของเขาคืออะไร ก็ต้องดูว่าทางด้าน
ของพบตรจะทำงานได้รวดเร็ว
ตามที่สังคมกดดันหรือเปล่า

คือตอนนี้เนี่ยจานิวก็ยังคงพักรักษา
ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีตัวแทนจากฝากฝั่งพักฝ่ายค้านเจ็ดพักร่วมค่ะ
นำโดยท่านนี้เลยนะคะพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ก็เดินทางมานะมาเยี่ยมจานิวพร้อมกับนำกระเช้าดอกไม้มามอบให้
แล้วก็เนี่ยค่ะคุณแม่จานิวก็ให้การต้อนรับแบบนี้ค่ะ
คือคุณแม่จานิวบอกว่าตอนนี้อาการจานิวยังคงทรงตัวนะคะ

หมอตอนนี้ได้ผ่าตัดงัดกระดูกจมูกที่ยุบจากการถูกตี
จนทำให้จานิวหายใจลำบากออกมาแล้ว
ทำให้จานิวตอนนี้หายใจคล่องขึ้น
ส่วนอาการที่น่าเป็นห่วงที่สุดคุณแม่บอกว่าก็คือเรื่องของตา
ตาด้านขวาของจานิวคือกระดูกเบ้าตาแตก
มีเลือดคั่งทับเส้นประสาท
ซึ่งผลกระทบตรงนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการมองเห็น
ตอนนี้คุณแม่บอกว่าจานิวมองเห็นไม่ชัด

แล้วก็เกรงว่าเส้นประสาทจะเสื่อมด้วย
ตอนนี้คุณหมอให้จานิวนอนนิ่ง
เพื่อไม่ให้เลือดกระจายก็คือให้เลือดอยู่จุดเดียวเป็นก้อนไปก่อน
เชื่อว่าหลังผ่าตัดทุกอย่างน่าจะราบรื่น
ตอนนี้จานิวรู้สึกตัวดีตั้งแต่วินาทีที่เกิดเรื่อง

แต่อาจจะตอบสนองช้าไปหน่อยนะคะ
หลายคนตั้งคำถามเดียวกันค่ะว่าใครทำอืม

ฝั่งไหนฝั่งใครมันก็มีข้อมูลออกมาเยอะแยะนะคะว่า

ทีนี้มีความเคลื่อนไหวจากนายอดุลเขียวบริบูรณ์
ประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามสิบห้าค่ะ
บอกว่าตัวเขาเองกับนางพยาวอักฮาดเนี่ย

ก็คือเขาต้องเสียลูกอันเป็นที่รักจากการต่อสู้

เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจดีถึงความเจ็บปวดนั้น
และไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนอีก

และกรณีที่เกิดขึ้นกับจานิวก็ไม่ได้ต่างกันเลย
เขายืนยันว่าคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภาสามสิบห้า
จะไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอันขาด
และขอให้เวลารัฐบาลเจ็ดวัน
ออกมาชี้แจงต่อสังคมให้ได้ว่าความจริงคดีนี้มันเป็นยังไง
ผมได้รับข้อมูลเมื่อเชิงลึกเมื่อเช้านี้เองนะครับ
ชัดเจนว่าคนที่ลงมือคือทหาร

แต่ว่าที่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ไม่ใช่ทหาร ที่เป็นฝ่ายของ บิ๊กแดง
ไม่ใช่ทหารของผบทบกองทัพบกนี้
แต่คนที่ลงมือเนี่ยไม่รู้ว่าทหารของฝ่ายไหน

เพราะต้องการจะโชว์

ซึ่งถือว่าเป็นการโห ผมได้รับ
ชี้แจงและแถลงข่าวที่หลายคนก็อ้าปากค้างเหมือนกันนะว่า ค่ะ
ชี้ชัดเลยเหรอว่าเป็นคนมีสีว่าเป็นทหาร นั่นสิ
แต่ก็เป็นข้อมูลที่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยแหล่งที่มานะคะ

ศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ออกแถลงการเช่นเดียวกัน
เรียกร้องให้หยุดใช้ความรุนแรงกับผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองค่ะ
โดยบอกว่ามีความกังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากเลยนะ
ที่ผ่านมาการกระทำทางการเมืองของจานิวเนี่ย
จะเป็นที่เห็นชอบของประชาชนหรือไม่

แต่มันก็ไม่ได้จะเป็นเหตุผลที่จะ
ให้ใช้กำลังหรือความรุนแรงละเมิดสิทธิเสรีภาพกันแบบนี้
ขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ช่วยดูแลความปลอดภัยเรื่องนี้ด้วย
ช่วยตรวจสอบเหตุการณ์ต่างที่กระทบสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
ให้อยู่กันอย่างสงบเรียบร้อยจริงด้วย
มาดูฝากฝั่งของประธานนปชกันหน่อยครับ
ทางด้านของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชออกมาบอกว่า

ฝ่ายค้านเองเนี่ยต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะว่า
จากเหตุการณ์ที่มีการทำร้ายจานิวเนี่ย
มิติมากกว่าเพียงการข่มขู่นะ

ให้เกิดความเข็ดหลาบแต่ว่ามันต้องมองไปถึงด้วยว่า
ผู้ที่ลงมือต้องการผลลัพธ์ทางการเมืองอย่างไร
เพราะบรรยากาศทางการเมืองตอนนี้มันคือ
มันกลายเป็นโรคแทรกซ้อนตลอดเวลาเลย
คือมันมีคนหวังผลกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นำไปสู่จุดหมายปลายทางอย่างไร
อันนี้อยากจะให้ฝ่ายค้านต้องติดตาม
คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตแหละค่ะ
ว่ามูลเหตุจูงใจสำหรับการลงมือก่อเหตุ
การทำร้ายร่างกายจานิวสาหัสขนาดนี้
เกิดจากอะไรถ้าไม่ใช่ประเด็นเรื่องของการเมือง

มีการทะเลาะวิวาสหรือว่ามีคู่อริก่อนหน้านี้

นี่แหละจานิวเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องของการเมือง

ก็เลยมีการคิดกันว่ามูลเหตุน่าจะมาจากการเมือง
แต่ทีนี้ประเด็นเราไม่ได้ไปโทษว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
ไม่ใช่ว่านักการเมืองไม่ใช่ว่าทหารไม่ใช่ว่าตำรวจ
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าหลังก่อเหตุแล้ว

โดยเฉพาะทหารตำรวจคุณมีความจริงใจมากน้อยแค่ไหน
ที่จะออกมาแสดงตัวในการที่จะตามหาคนร้าย

เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามันแค่หนึ่งเดือน
มิถุนายนกับปลายเดือนมิถุนายนเอง
ครั้งแรกยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เพราะครั้งที่สองมาเกิดเหตุอีก
ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ภาคประชาชนออกมาเรียกร้องให้พลเอกประวิตร
ซึ่งเป็นคนกำกับดูแลสตชรับผิดชอบ
ถามว่าท่านจะแสดงตัวรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน

แต่ว่าณจนถึงวันนี้ยังคงจับคนร้ายไม่ได้
ก็เลยกลายเป็นกระแสกดดันไปยังพบตรว่า
ถ้าจับไม่ได้ท่านก็ลาออกไปซะ นะ นั่นสิ

จะเป็นอย่างไรจะเชื่อมโยงไปถึงใคร
แล้วสะท้อนมิติของการเมืองออกมาได้อย่างไรบ้าง ค่ะ